ไปดูเรื่องของการปราบปรามผู้ที่ลุกล้ำป่าไม้
ผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่ากันบ้างนะครับ
ไปดูชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ

เข้าตรวจสอบพื้นที่ลุกล้ำเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
โดยหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือก็คือหัวหน้าชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ก็พร้อมด้วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปเลยครับไปที่เขตรอยต่ออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครนายก
ตรวจสอบรีสอร์ทหลายแห่งลุกล้ำพื้นที่อุทยาน
โดยตรวจสอบที่ลานรักรีสอร์ทตำบลสาริกาอำเภอเมือง
พื้นที่ หก ไร่นะฮะแบ่งสร้างรีสอร์ทพร้อมกับไร่มันสำปะหลังด้วย
เจ้าหน้าที่วัดพิกัดนะครับดาวเทียมวัดทางภาพถ่ายดาวเทียมด้วยนะครับ
เทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พบว่าบุกรุกชัดเจน
แต่ไม่พบเจ้าของพบเพียงผู้ดูแล
จึงได้แจ้งความดำเนินคดีในสองข้อหาคือ
บุกรุกแพ่วถางป่าและเข้าครอบครองพื้นที่อุทยานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะจ๊ะ
อีกจุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบระเบียงไพรรีสอร์ท
แต่เจ้าของรีสอร์ทยืนยันว่ามีโฉนดที่ถูกต้อง
เคยถูกร้องเรียนต่อสู้คดีกระทั่งสารปกครองตัดสินว่าโฉนดออกถูกต้องจากกรมที่ดิน
หัวหน้าชุดพญาเสือระบุว่าโฉนดที่ดินออกจากกรมที่ดินถือว่าถูกต้อง
แต่พื้นที่ที่กรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ครึ่งหนึ่งรุกล้ำที่อุทยาน
อ้าวนี่ก็ปัญหาซ้อนปัญหานะคุณ
โดยต้องยึดตามพื้นที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ประกาศเขตอุทยาน
โฉนด สิบสี่ ไร่ซึ่งมี เจ็ด ไร่ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จริง
ทีนี้แหละก็ต้องตรวจสอบว่ากรมที่ดินออกโฉนดทับที่อุทยานหรือไม่อย่างไร
สำหรับการบุกรุกพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หนึ่งในนั้นก็คือสุสานของมูลที่สว่างอริยธรรมสถาน
ซึ่งจะได้ดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
ก็มีเรื่องของการตรวจสอบการรุกล้ำพื้นที่ป่าไม้มาให้ติดตามกันนะ